รวมถึงพุทธศาสนิกชนที่ปรับเปลี่ยนวิถี
ในการที่จะเป็นชาวพุทธที่ดีนะครับ
วิสาขบูชาวันนี้มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่อย่างไร
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ

สวัสดีครับ สวัสดีฮะคุณบุ๊คครับ คุณน้ำแข็งครับ
วันวิสาขาบูชาปีนี้จะเป็นวันวิสาขาบูชาปีแรก
ที่เราไม่เคยเห็นบรรยากาศนี้มาก่อน
คือในช่วงเช้าเนี่ยดูจากข่าวเมื่อสักครู่
ก็จะมีคนไปวัด ไปที่โน่นที่นี่ ก็ไม่มากครับ
แต่ว่าไฮไลท์ของวันวิสาขาก็ดีวันมาคบูชาก็ดี
วันเข้าพรรษาก็ดี ไฮไลท์มันจะอยู่ตรงการเวียนเทียนครับ
แล้วทุกปีที่ผ่านมาบรรยากาศการเวียนเทียนเนี่ย
ระยะหลังๆเนี่ย คนนิยมกันมากนะคน วัยหนุ่มวัยสาว
ที่เขาบอกว่าไม่สนใจเข้าวัด
ช่วงหลังๆก็จะมีการเข้าวัดเวียนเทียนกัน
แล้วแต่ละวัดก็จะมีวิธีการโปรโมท
สำนักพุทธก็ดีมหาเทระสมาคมก็ดี
ก็จะโปรโมทเชิญชวน ให้คนไปเวียนเทียน
ฉะนั้นกิจกรรมเวียนเทียนจะเป็นกิจกรรมสำคัญ

แต่ปีนี้จะไม่เห็นอย่างนั้นแล้วล่ะครับ
เพราะว่ามีข่าวว่า
มหาเถระสมาคม เขาเชิญชวนว่า
ให้งดกิจกรรมวันวิสาขะ
ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้บอกว่า
ย้ำมติมหาเถระสมาคมงดกิจกรรมวิสาขะ
ห้ามประชาชนร่วมเวียนเทียนที่วัด
แนะให้สวดมนต์ฟังธรรมอยู่บ้าน
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ แล้วพอไปดู
เฟซบุ๊กของวัดบวรอันนี้น่าสนใจครับ
เฟซบุ๊กวัดบวรเนี่ย
มีข้อความชัดเลยครับ
เดี๋ยวจะได้ดูในจอ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์
วิสาขบูชาเฟซบุ๊กไลฟ์ จากพระอุโบสถวัดบวรนิเวศ

ฟังธรรมโต้รุ่งที่บ้าน
วันที่หกพฤษภา มีการ มีการเทศตลอดคืน
เวียนเทียนที่บ้านพร้อมพระสงฆ์ที่วัดเวลา สิบเก้านาฬิกา
เทศนากันแรกเริ่มเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ต่อเนื่องจนถึงรุ่งเช้า
รับชมได้ทางเฟซบุ๊กวัดบวรนิเวศ
นี่ถือว่าเป็นการดัดแปลงบ้านให้เป็นวัด
คือถึงเวลาขึ้นมาที่เฟซบุ๊กบอกเนี่ย
พ่อแม่ลูกก็จะชวนกันมานั่งสวดมนต์
ปฏิบัติธรรมไปพร้อมๆกันกับพระสงฆ์
แต่ทำอยู่ที่บ้าน เออทำอยู่ที่บ้าน
ทางสังคมอีกจุดหนึ่งที่เป็นผลพวงจากโควิด สิบเก้า
และอาจจะตกทอดต่อเนื่องไปในอนาคต
แม้ว่าวันใดวันหนึ่งโควิดหนึ่งเก้าผ่านพ้นไปแล้ว
เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเป็นพฤติกรรมใหม่นะครับ
เพราะว่าถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ย
จะสะดวก ทั้งพระ ทั้งคน ทั้งวัดทั้งบ้านสะดวก
แล้วก็ไม่ต้องติดยึดกับรูปแบบเก่า
คืออันที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยนะ
ลดภาระงานของวัดไปได้เยอะ
เวลามีงานวันพระใหญ่ทีนึงเนี่ย
พระเนี่ยเหนื่อยกันทั้งวัดนะครับ
เพราะต้องจัดเตรียมสถานที่ คนเข้าไปเยอะ
ตั้งแต่ตอนเช้าไปตักบาทตอนเที่ยงเลี้ยงเพล

ตอนหลังเนี่ยวัดในต่างจังหวัดวัดดัง
นอกจากจะต้องเหนื่อยยากกับเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย
ยังมีกิจกรรมอ้าวตั้งโรงทานเมื่อคนมากันเยอะ
ตั้งโรงทานให้คนได้รับประทานอาหารกัน

มีเต็นต์มีซุ้มขายของด้วยนะครับ
ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไม่ต้องไปเวียนเทียนที่วัด

แต่นั่งปฏิบัติธรรมกันอยู่ที่บ้านพ่อแม่ลูก
เปิดเฟซบุ๊ก ฟังพระสวดไปพร้อมๆกันทั่วประเทศ
อันนี้แหละครับเป็นวิถีใหม่ของชาวพุทธ
ซึ่งผมคิดว่า จะมีความสะดวก ลดภาระ
แล้วยิ่ง ยิ่งชาวพุทธ บางคนที่เขา เขาไปเลื่อมใสศรัทธาพระในต่างจังหวัด
พอถึงวันวิสาขะวันมาคะ
วันอาสาฬหะ ก็จะเดินทางไปวัดในต่างจังหวัด
ไปกันเป็น คันรถ เช่ารถทัวร์ไปก็มีขับรถไปเองก็มี
แต่ว่าจากนี้ไปผมเข้าใจว่าในปีนี้ ก็จะไม่เห็นภาพนั้นแล้ว
ซึ่ง ซึ่งผมว่าดีครับ มันอาจจะทำให้บรรยากาศของการทำบุญดูกล่อยๆไปหน่อย
แต่ว่านี่จะเป็นวิถีชีวิตใหม่

ผ่อนคลายมาตรการ
ซึ่งเริ่มมาแล้วหลายวันนะครับ
ผ่อนคลายมาตรการเพื่อให้กิจการหลายกิจการเปิดขึ้นมาได้
เพื่อให้เจ้าของร้านเขาได้จ้างลูกจ้างมาทำงาน
เพื่อให้ลูกจ้างได้รายได้
แล้วเอาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกัน
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย
สปก.เขาฝากผมมาย้ำอีกทีหนึ่งว่า
การผ่อนคลายเปิดกิจกรรมต่าง
ในช่วงนี้ ถือว่า เป็นการทดสอบ
ดูซิว่า จะทำตามมาตรการที่ ที่ประกาศออกมาหรือไม่
ถ้า ทำตามมาตรการทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
การผ่อนคลายในก๊อกสองก็จะตามมาก็จะผ่อนคลายมากขึ้น
แต่ถ้าผ่อนคลายในช่วงในช่วงนี้
แล้วปรากฏว่าผ่านไปสิบสี่วัน
คนติดเชื้อกลับมาเพิ่มมากขึ้น
อันนี้เนี่ย เผลอๆการผ่อนคลายในก๊อกสอง
ก็อาจจะไม่มีอาจจะเข้มกว่าเดิม
ฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคราวนี้เนี่ยเป็นยังไง
มีคนคอยตรวจ คอยตรวจคอยดู คอยทดสอบอยู่
ว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมดำเนินการไปถึงไหน
ถ้าดูตัวเลขที่ คุณหมอทวีสิน คุณหมอทวีสินแจ้งเนี่ย

หลังจากผ่อนปรนมาตรการทางศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยครับด้านความมั่นคง
ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกิจการต่าง
เมื่อวันที่สี่พฤษภาที่ผ่านมา
ไปตรวจสอบจำนวน เก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม แห่ง

ปฏิบัติตามมาตรการ เก้าพัน กับ สามสิบสอง แห่ง
ไม่ปฏิบัติตามมาตรการสามร้อยห้าสิบเจ็ดแห่งสามร้อยห้าสิบเอ็ดแห่ง
โดยร้านอาหารร้านเครื่องดื่มปฏิบัติตาม สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แห่ง
ไม่ปฏิบัติตาม สองร้อยสิบสี่ แห่ง
ให้ความร่วมมือปฏิบัติการตามมาตรการทั้งหมด
นี่ดูอย่างนี้แล้วก็แปลว่า
มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตราตรวจสอบ
มอนิเตอร์ ตรวจสอบทั่วประเทศทุกจังหวัด
โดยเฉพาะ ร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เมื่อวานนี้นายกออกอาการ
ฉุนๆหน่อยเพราะไปเห็นภาพที่
คนไปแย่งซื้อเครื่องดื่มแอลกอ
กันใน ในแมคโครแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าโอ้โหเป็นภาพชุลมุน นายกก็เลยบอกเลยว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้ อาจจะสั่งปิด โดยเฉพาะไอ้สามร้อยห้าสิบเอ็ดร้าน ที่ไม่
ปฏิบัติตามเงื่อนไขเนี่ยอาจจะสั่งปิดอ้าวสั่งปิดก็ยิ่งเดือดร้อนใหญ่
ซึ่งเขาก็เตรียมตัวกันอยู่ห้างเทิงทั้งหลายเนี่ยนะ
แต่ว่าถ้าตรวจสอบความประพฤติแล้ว ปรากฏว่ายังเกเรกันเยอะ
ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนตามระเบียบที่กำหนดไว้
อันนี้ก็ ก็จะลำบากไปอีกนานทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับนายกหรอกครับ
ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการทั้งหลายว่าในช่วงที่เขากำลังทดสอบความประพฤติ
ท่านจะปฏิบัติตัวยังไงอันนี้ก็ทางสบคเขาฝากมา
ถ้าอยากจะให้ผ่อนคลายในช่วงของการทดสอบหนึ่งเดือนนี้
สำคัญที่สุดครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญนะฮะทดสอบความประพฤติของท่านนะครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้ เมืองไทยด้วยนะครับ ครับ